ที่เกาะล้านนะฮะที่ชนบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ก็ยกพวกตีกันเหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เจ็บไปสี่นะฮะขี่รถจักรยานยนต์มาเจอกันแล้วก็มองหน้ากันคำเห็นกัน
ค่ะ ไล่ตีกันเลยมีกล้องวงจรปิดหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งนะฮะ
นี่ครับ บนเกาะล้านนะฮะตะบนนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนี่เห็นไหมฮะโอ้โห
โอ้นี่ฮะเสื้อฟ้านี่พยายามวิ่งหนีออกมานะครับ
ก็ยังถูกตามมานะครับ ถูกรุมแบบถูกตีถูกกระทืบถูกต
จนเสื้อฟ้านี่สลบไปเลยนะฮะ สลบกลางถนนแล้วนี่ยังฟาดไม่ไม่หยุดนะครับ
ทางฝั่งนู้นก็ยังมีนะฮะ ทางกลุ่มของคนเจ็บที่ถูกนี่กลุ่มพวกนี้เนี่ย
มาไล่ทำร้ายเอา เที่ยงคืนครึ่งนะครับของคืนที่ผ่านมา
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบคนบาดเจ็บสี่คน มีนายสุรศักดิ์บุญทวีอายุสามสิบสี่ปี
แล้วก็มีนายมนตรีรุ่งเรืองภัยสิทธิ์อายุสามสิบสี่ คือคนนี้เนี่ย
นายมนตรีนี่ตาขวานี่บวมปูดนะนายสุรศักดิ์นี่ตอนนี้ต้องใส่เฝือกที่คอนะครับ
ทั้งสองคนต้องรอการสแกนสมองด้วยนะครับอีกคนนึงชื่อนายอองโกวิน
เป็นชาวเมียนมาคนนี้แขนขวาหักนี่คนนี้นะฮะและอีกคนนึงคนที่สี่
นายโต๊ะลาเป็นชาวกัมพูชา คนนี้เจ็บเล็กน้อย ท่านผู้ชมครับวันนี้
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เกาะล้านนะครับ
ที่ชนบุรี ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มด้วยนะครับ
หลังจากที่เห็นช่วงที่เขาทำร้ายกันนี่ช่วงเที่ยงคืนยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ
จักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุกับกลุ่มคนเจ็บขี่ไล่ตามกันมา
จนไปถึงสามแยก ก่อนถึงหน้ารีสอร์ทนะฮะที่เป็นจุดเกิดเหตุ
นี่ฝั่งของคนเจ็บนะฮะ แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
นี่เสื้อสีขาวนี่เห็นไหมฮะ ไปตบศีรษะกลุ่มคนเจ็บก่อน ก้อนเบลอเลย
กลุ่มคนเจ็บก็จอดรถ เสื้อฟ้าคือมนตรีเนี่ย นะฮะ
หลังจากนั้นเห็นว่าเพื่อนของกลุ่มคนเจ็บก็ขี่จักรยานยนต์ตามหลังมา
ก็พากันจอดรถเหมือนกันแล้วก็วิ่งกรูไล่ตามรถจักรยานยนต์
ของกลุ่มที่ก่อเหตุ แล้วก็ปลาหินใส่
กล้องอีกตัวหนึ่งก่อนถึงหน้ารีสอร์ทนะครับจับภาพช่วง
กลุ่มคนเจ็บ ถืออาวุธวิ่งไล่ตามกลุ่มที่
วิ่งไล่ตามกันแล้วก็มีวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
เห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์สี่ห้าคัน
ถึงตรงทางโค้ง ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เหลียวไปมองกลุ่มคนเจ็บที่อยู่แถวข้างทาง
ก่อนจะขี่ผ่านไปหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุเหมือนกับตะโกนอะไรบางอย่างด้วยนะครับ
คนเสื้อขาวขาวนะฮะ หลังจากนั้นกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ย
เขาก็จะมายืนอยู่ที่ริมถนนจุดเกิดเหตุ เหมือนกับมาดักรออีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็จะเป็นภาพที่ท่านเห็นตอนแรกเลยนะฮะกลุ่มผู้ก่อเหตุวนมาอีกรอบนึง
คราวนี้อาวุธครบมือ มาคุยกันอยู่แป๊บเดียว ปรีเข้าต่อยกันเลย
ที่เราวงแดงแดงเอาไว้นี่อาวุธทั้งนั้นเลยนะฮะทีแรกเหมือนเหมือนกลุ่มผู้ก่อเหตุจะหนี
แล้วกลุ่มคนเจ็บจะเป็นฝ่ายพยายามไล่ตามหาเพราะว่าขี่รถมาแล้วก็คำเมนต์กัน
แล้วไปตบหัวทางฝั่งกลุ่มคนเจ็บเขาก่อนแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุเหมือนจะไปแล้วแล้วย้อนกลับมาอีกรอบ
พร้อมกับอาวุธนะฮะนี่ทางฝั่งกลุ่มคนเจ็บที่เขายืนดักรออยู่แถวริมถนน
ทีนี้เจอพวกมากกว่าเลยนะฮะ ทางฝั่งผู้ก่อเหตุมากันเยอะกว่า
อาวุธครบมือด้วย ทีนี้ก็ต่อยเตะกระทืบเอาไม้ตีไม้ฟาด
นี่ครับ ทางฝั่งคนเจ็บสี่คนก็แยกย้ายกันหนี
ฝั่งนี่เสื้อฟ้านี่มนตรีนี่รอสแกนสมองอยู่นะครับ
โดนเข้าไปจนสลบอยู่กลางถนนเลย

แต่นายโต๊ะลานี่เป็นชาวกัมพูชาที่เจ็บเล็กน้อยนี่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทั้งคนเจ็บทั้งคนก่อเหตุนะครับ
โชคร้ายเหลือเกินเมื่อคืนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี

ทางฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุคิดว่าเป็นพวกคนเจ็บ ค่ะ

โชคดีเจ็บไม่มากนะฮะนี่โต๊ะลามาแล้วโต๊ะลาขี่จักรยานยนต์มาเห็นไหมฮะ
นู่นเราทำลูกศรไว้ แล้วพวกกลุ่มผู้ก่อเหตุนึกว่าเป็นพวกคนเจ็บ
ที่เป็นคู่อริก็เลยโดนไปด้วย
ท่านผู้ชมครับเราได้เจอกับญาติของฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะ
นี่ครับวันนี้เขาบอกแม่เขาขอ พูดในฝั่งของเขา
ให้คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราฟังหน่อยนะ
เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่การทะเลาะกัน
คือก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องทะเลาะวิวาสกับนักท่องเที่ยวกับชาวต่างชาติ
ตามที่มีกระแสข่าวไม่ใช่นะครับแต่เป็นการทะเลาะวิวาสของกลุ่มคนในพื้นที่เกาะล้าน
ปัญหาคือมาจากการเขม่นกัน หลังเกิดเหตุ
หลานชายเนี่ยอยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วยนะทางญาติเนี่ยเขาบอกนะ
หลานเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกเมื่อสองวันก่อนก่อนจะเกิดเหตุเมื่อคืน
ทางฝั่งกลุ่มคนเจ็บได้เจอกับพวกเขาที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่เกาะล้าน
ตอนนั้นกลุ่มคนเจ็บมากันหลายคนแล้วมาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยมาจอดขวางทางเขา
ตอนนั้นหลานชายก็ถามไปว่ามาจอดรถขวางทำไม
คือจอดแบบนี้มันไม่ให้คนอื่นเข้าออกเลยนะเนี่ย
กลุ่มคนเจ็บเดินมาล้อมเขาแล้วพูดว่าแล้วจะเอายังไง
จังหวะตรงนั้นเนี่ยมีชาวบ้านมาเห็นพอดีหน้าร้านสะดวกซื้อ
เขาก็เลยห้ามกันไว้แล้วก็แยกย้ายกันไป
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ มาเจอกันที่แถวร้านเหล้านะฮะ
ก็คำเมนต์กันมาอยู่แล้ว พอออกจากร้านก็เลยขี่จักรยานยนต์ตามตามกันมา
หลานยอมรับว่าเปิดเกมก่อนก็คือตอนที่เห็นในภาพในกล้องวงจรปิดที่คุณระวีการได้มาฮะ
ที่ว่าขี่จักรยานยนต์ออกมาอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะฮะ
ตรงที่ออกมามุมถนนก่อนจะตีกันนะครับ
ขี่ออกมาแล้วก็ไปไปตบหัวเขาก่อนอะอ่านี่ตรงนี้นะฮะ
ทางฝั่งของคนเจ็บเนี่ยนี่กลุ่มผู้ก่อเหตุเขาขี่ไล่ไล่มา
เขาคอมเมนต์กันอยู่แล้วใช่ไหมมาเจอที่ร้านเหล้าเมื่อคืนแล้วมาตบหัวก่อนทางฝั่งคนเจ็บนี่
เขาก็เลยจอดรถ ปึ้งเข้าไปนี่เห็นไหม อ่า นี่คนเจ็บเข้ามากันสองคันนะ อืม
พอโดนตบเขาก็จอดรถแล้วเขาก็ยืนมอง กลุ่มพวกนี้ก็ ก็พากันเหมือนกับขี่รถไป
แล้วย้อนกลับมานี่พวกนี้ก็วิ่งไล่ตามเห็นไหมมาสี่คนก่อนนะ
อ่าแต่ไม่รู้ตอนเจ็บเนี่ยเขาเจ็บสามแล้วโต๊ะลาเนี่ยขี่ผ่านมาโดนไปด้วยเป็นสี่
คือพอพวกนี้พยายามไล่ตามเนี่ยไล่ไปถึงตรง ตรงภาพกล้องวงจรปิดที่เราดูครั้งแรกเลยอะ
แล้วยืนดักรออยู่แถวริมถนนฝั่งคนก่อเหตุย้อนกลับมาอีกรอบนึง
แต่คราวนี้มาเยอะกว่าและอาวุธครบมือ
ญาติบอกว่ายอมรับว่าหลานชายเนี่ยฝั่งหลานชายเนี่ยฝั่งคนก่อเหตุเนี่ย
ไปเปิดเกมก่อนไปตบหัวอีกฝั่งหนึ่งก่อน
แล้วสุดท้ายก็ไปมีเรื่องกันหน้ารีสอร์ทซึ่งหลานชายก็ยอมรับผิดนะ
คือหลานบอกว่าไม่คิดว่าจะมีคนเจ็บหนักขนาดนี้
ไม่มีเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวครับผมอันนี้เป็นการคำเมนต์กันส่วนตัว
จริงหลานเป็นคนเปิดฟอร์แต่ด้วยมือเปล่าซึ่งฝั่งตรงข้ามก็มี ทั้ง ขวดทั้ง หินทั้งไม้
ซึ่งเพื่อนที่ตามมาก็เลยต้องลากไม้มาช่วยเพื่อน มันก็เกิดการตะลุมบอลกัน
คือจริงก็ไม่ได้คิดว่ามันเขาฝั่งตรงข้ามจะเจ็บมากขนาดนั้นหรอก
ก็เป็นการตะลุมบอลกันก็ฝั่งละห้าหกคนมันก็ยังเป็นเรื่องปกติของผู้ชาย
โอ้โหนี่หลานไปบอกกับญาติบอกไม่คิดว่าเขาจะเจ็บหนักขนาดนี้
แต่ดูจาก โดนเข้าไปนี่น่วมเลยนะฮะโดยเฉพาะมนตรีเสื้อฟ้านี่สลบเหมือดกลางถนนเลย
คือญาติบอกหลานเขาก็เปิดเกมก่อนด้วยมือเปล่าก็ใช่ก็ไปตบหัวเขาไง ค่ะ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งมีอาวุธไงนี่เพื่อนเขาเลยต้องเอาอาวุธมาช่วยกันนะโอ้โหดูสิ
โอ้โหบอกไม่คิดว่าเขาจะเจ็บหนักนี่โดนโดนแบบไม่หยุดเลยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับเราได้ข้อมูลทางฝั่งของกลุ่มคนเจ็บนะครับ
ว่าเขาเป็นพนักงานของรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่เกาะล้านนะครับ
ตอนนี้ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเมืองพัทยานะครับ
นายสุรศักดิ์นายมนตรีนายอองโกวินชาวเมียนมา
สามคนนี้ตอนนี้รู้สึกตัวแล้วเราได้คุยกับภรรยาของอองโกวิน
หนึ่งในคนเจ็บเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้หลังเลิกงาน
สามีก็ออกไปดื่มกินกับเพื่อนนะเป็นเพื่อนร่วมงาน
เธอบอกเธอก็ไม่รู้หรอกเขาไปมีเรื่องทะเลาะกับใครอะไรยังไง
ได้ข่าวอีกทีก็คือเข้าโรงพยาบาลแล้ว ยืนยันว่าตั้งแต่ทำงานที่นี่มาสิบสามปี
ที่เกาะล้านเนี่ยสามีไม่เคยมีเรื่องชกต่อยกับใครมาก่อน
ทำมา สี่คนเข้าคนสี่สองปีแล้วไม่ไปตลอด ไม่กลับบ้านเลยก็กลับบ้านไม่ได้เลยไม่ไป นั่นแหละ ไม่กลับบ้านเลย แต่แฟนไม่เคยชกต่อยกับใครนะ
ว่าแฟนเคยมีปัญหาไปชกต่อยอะไร
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุหกคนมามอบตัวกับตำรวจ
นี่ครับตำรวจก็คุมตัวไว้เดี๋ยวต้องสอบสวนกันต่อนะ
ก่อนจะแจ้งข้อหาดำเนินคดี
เขาบอกเขาไม่ขอให้ข้อมูลไม่ให้สัมภาษณ์อะไรกับผู้สื่อข่าวก็แล้วกัน
เพราะว่าให้ปากคำกับตำรวจบอกแล้วหมดแล้ว

บอกแค่ว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อน

นี่ทำขนาดนั้นไม่คิดว่าเขาจะเจ็บหนักด้วยนะ